นี้เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน
ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพร้อยคัน
ได้ทองล้านไปพลิกชีวิตถึงสามคน
เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้

บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน

รอบนี้อย่าพลาด ส่งฝาเลย
บายคลายความเครียดอย่างพวกคุณมีวิธียังไงกันบ้างคะ กิน กินเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกอย่าง กินเกลี้ยงเลี้ยงง่ายจีบได้ไม่ดื้อ กิน เออ โอ้ โหนี่กินไปด้วยประชาสัมพันธ์ตัวเองไปด้วย เอาการกินมันช่วย เออ นี่สเปคเลยนะเนี่ย hard sell
หายเครียดจริงบางครั้งบางคนคิดว่ากินแล้วบางทีมันจะอาจจะเสีย
หุ่นหรือเปล่ามันจะองมันจะอ้วนหรือเปล่า บอกแบบนี้กินเยอะๆล่ะดี มันยังไง

หมูติดมันยังอร่อยส่วนพี่มีไขมันนิดหน่อย

ส่วนใจฉันมีแต่เธอ
แล้วถ้าอยากกินอะไรเผ็ดแบบหม่าล่า

ส่วนตัวพี่มีแต่ของเด็ด

ขออ้วกกันตอนนี้อิ่มแล้วอยากจะเอาออกแทน

ไม่อยากอะ ตอนนี้รู้สึกเครียดกว่าเดิมเลย

แต่บอกอย่างนี้วิธีคลายเครียดไม่ยากเลยคุณผู้ชมค่ะ
หรือว่าร้านชั้นนำทั่วประเทศนะ
แล้วคุณนะไปหาฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองมา
จะขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดีจะขี่ไปไหนก็ดูหล่อเหมือนกันคุณค่ะ
เรียกว่าน่าลุ้นแบบนี้ไม่มีเครียดแน่นอน
เผลอเป็นเศรษฐีทองล้านหายเครียดเลยพลิกชีวิตได้เลยนะเนี่ย
อย่าชะล่าใจนะคุณผู้ชมรีบส่งกันเข้ามาเพราะว่าจับแจกจริงแบบนี้ทุกวันเป็นประจำด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ส่งมาไปดูกติกาแล้วไปหาผู้โชคดีกันเลย
ฝาไหนจะเป็นฝาของผู้โชคดีที่จะมาอยู่ใน อุปกรณ์หาผู้โชคดีอันนี้
พร้อมแล้วก็โกยเลย

เดี๋ยวผมจ้องผมจ้องผมดูเลย จับตาดูให้ โอ้โห
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้น
ส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ ยินดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีนะส่งฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสองมาร่วมกิจกรรมกับเราได้จนถึงแปดธันวาคมลุ้นรับทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะ ครั้งต่อไปใกล้จับแจก